คุณผู้ชมครับตำรวจไล่สกัดนะครับรถบัสรับส่งคนงานของบริษัทแห่งหนึ่ง
คือทำไมทำไมต้องไปไล่สกัดอะ
คือจะเข้าจุดตรวจแล้วไม่ยอมให้ตรวจครับ

นี่เป็นคลิปที่พนักงานบริษัทนะครับ ถ่ายเอาไว้ได้
ขณะที่คนขับนะครับรถบัสรับส่งคนงานยี่ห้อนิสสันนะ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับเป็นรถขนาด สี่สิบถึงหกสิบ ที่นั่ง
กำลังขับหนีตำรวจสพบังบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ
ที่ก็ไล่ยิงยางรถเพื่อสกัดให้รถหยุดนะครับ จากนั้นเนี่ยคนในคนงานในรถก็ฉวยโอกาสนะครับ
ที่รถบัสชะลอตัวกระโดดหนีสิครับไม่รู้จะขับไปไหน
กระโดดนะฮะลงจากรถนะครับไปซ่อนตัวอยู่ที่ร้านค้าข้างทาง
แต่ว่าคนขับรถบัสก็ยังขับรถนะครับขับรถหนีขับรถไปนะครับ
โดยมีตำรวจเป็นสิบนายไล่ตามไปติดๆครับกระทั่งรถบัสถูกนะฮะยางเนี่ยแตก ไปจนมุมอยู่
คนขับรถบัสนะครับก็จอดทิ้งไว้ในซอย ยี่สิบสี่ แลนด์ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครตรงอำเภอบางเสาธงอะนะแล้วก็วิ่งครับวิ่งหนีตายเข้าพงหญ้าไป
เนื้อที่ตรงนี้เขาบอกประมาณยี่สิบไร่ไปอยู่ตรงไหนอะตำรวจปิดล้อมนะครับ
ปิดล้อมพงหญ้าสูงท่วมหัวนะครับแต่ก็ยังไร้วี่แววคนขับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับตำรวจสพบังบ่อตั้ง
เขาเรียกว่าจุดตรวจป้องกันอาชญากรรม
นะครับตรงถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดช่องทางคู่ขนาน
ฝั่งมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
ทุ่มครึ่งได้คนขับรถบัสคันนี้เป็นผู้ชาย
ประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีได้ขับรถบัสที่มีคนงานนะครับ
เข้ามาที่จุดตรวจตำรวจเรียกให้หยุดหยุด
แต่คนขับมีพิรุษครับไม่ยอมลงจากรถ
ตำรวจก็เลยบอกให้คนขับเอาไปจอดข้างทางซิ
ระหว่างนั้นคุณผู้ชมคนขับก็เคลื่อนรถออกไปข้างหน้า
ตำรวจก็เดินตามหลังไปนึกว่าจะจอดที่ไหนได้นะครับ

ตำรวจกำลังเดินตามช้าช้านะครับเร่งเครื่องหนี
ละสิคราวนี้ตำรวจนะครับตามจนกระทั่งเนี่ยยางมาแตกยางมาแตกก็ตรวจค้นรถบัสไปเจอซองพลาสติกสีฟ้าเยอะเลย นะครับมียาบ้ารวมสิบสองเม็ด
มีอุปกรณ์การเสพอยู่ที่ตรงคอนโซลหน้ารถบัสนะครับ
ส่วนคนขับรถบัสตำรวจทราบชื่อแล้วคือ
วันลบทัพแสงอายุสี่สิบสี่เป็นคนเมืองกาล
คนกาญจนบุรีตำรวจออกหมายเรียกนะครับ
แล้วติดต่อญาติบอกพาพามาเถอะพามามอบตัว
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่สภบางบ่อไปคุยกับคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนงานผู้หญิงนะครับ
ก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจ
เพราะว่ามองว่าแม้ว่าตำรวจจะปฏิบัติตามหน้าที่
แต่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหคนงานอยู่บนรถบัสนะครับ
คือคนงานเขาตั้งตั้งคำถามตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปไหมอะ
คือเราอยากมาขอความเป็นธรรมแค่นั้นเอง
คุยกับคนขับรถแล้วว่าขอไปส่งพนัก
งานก่อนได้ไหม เออคุณจะไปจับกันยัง

ไม่ขึ้น คนขับกับตำรวจเนี่ยคุยกันก่อน เขาคุยก่อน
แล้ว ใช่ ได้ยินนะได้ยินกันหมดทุกคน คนขับบอกขอไปส่งของ คนไหนนะบอกว่าผัวรอเนี่ย แฟนรออยู่บ้าน แฟนรออยู่ที่บ้าน
ก็ไม่ฟังค่ะไม่ลงเดี๋ยวนี้ต้องลง
ทางฝ่ายบุคคลของบริษัทนี้ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้
บริษัทต้องเพิ่มมาตรการการตรวจปัสสาวะ
คนขับรถรับส่งพนักงานให้เข้มงวดขึ้น
ใช่ครับนะครับท่านต้องป้องกันที่สาเหตุด้วย
ขับหนีมาอย่างไวเลยรถใหญ่ด้วย